กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของการปรับปรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
คดีนี้ดิฉันตั้งชื่อให้คดี
งงอะสิ คือมีพระลูกวัดแห่งหนึ่งที่จังหวัดเลยนะคะ ชื่อว่าพระกนกเทพค่ะ มายังไงอะ ค่ะ
เขาเคยต้องโทษคดียาเสพติดครั้งนั้นโดนคุกไปเก้าเดือน
เพิ่งศึกออกมาแล้วก็มาบวชได้เพียงเก้าวัน และวันนี้วันที่เก้า มาก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ อ่า ค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมมาก่อเหตุซ้ำอีกนะคะมาเสพยาบ้าพร้อมกับแฟนสาว
ตำรวจไปถามว่าเฮ้ยทำได้ไงคุณเป็นพระคุณรู้ตัวหรือเปล่า

ผมเหงาเป็นคนขี้เหงาเข้าใจบ้างสิ
เลยชวนแฟนสาวเนี่ยมาร่วมเสพยาบ้า เหงาไปทำวัดไปกวาดลานวัด

คุณผู้ชมนี่นะคะเป็นภาพที่ขณะที่เจ้าหน้าที่กอรมนจังหวัดเลย
ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองเลยนะคะ
บุกเข้าไปภายในบ้านหลังนี้แล้วค่ะ

ถามว่าตำรวจเขาไปรู้ได้ไง

ก็เพราะว่าก่อนหน้านี้ตำรวจเขาไปล่อซื้อยาบ้าจำนวนห้าสิบเมตร
แล้วก็ไปขยายผลสุดท้ายสามารถจับกลุ่มพระรูปดังกล่าวกับแฟนสาวได้
พอไปถึงไปพบยาบ้าของกลางห้าสิบเมตร
อุปกรณ์การเสพยาบ้าแล้วก็ธนบัตรที่ทำการล่อซื้อ
พระกนกเทพยอมรับสารภาพแต่โดยดี
เพราะว่าจำนวนด้วยหลักฐานบอกว่าตัวเองเคยคดีเคยโดนต้องโทษคดียาเสพติด
แล้วก็ถูกจำคุกเก้าเดือนเพิ่งออกมาแล้วก็มาบวชได้เพียงเก้าวัน
ตัวเองเหงาก็เลยชวนแฟนสาววัยรุ่น มาร่วมกันเสพยาบ้า
ส่วนยาบ้าเนี่ยนะคะมีเพื่อนเอามาให้หนึ่งร้อยเมตรแต่ขายไปแล้วห้าสิบเมตร
สุดท้ายถูกตำรวจล่อซื้ออีกห้าสิบเมตรนะคะ
จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็นำตัวพระกนกเทพไปทำการศึกที่วัดที่พระบวชอยู่นะคะ
แล้วก็พอไปเนี่ยไปพบกับพระธวัชชัยสิทธิมงคลอายุ สี่สิบห้า ปี
พระลูกวัดก็อยู่ในกุฏิเดียวกันผ้าเหลืองเหมือนกันนี่แหละค่ะ
ไปพบว่ามีพิรุธนะคะตำรวจเขาก็เลยนำตัวไปตรวจปัสสาวะ
ฉี่เป็นสีม่วงค่ะก็เลยทำการศึกทั้งสองรูปเลยนะคะ
ทั้งพระกนกเทพแล้วก็พระธวัชชัย
สุดท้ายแล้วก็นำตัวทั้งสามคน
รวมถึงแฟนสาวที่ชื่อว่านางสาวพรเนี่ยนะคะ
พร้อมกับของกลางไปที่สภเมืองเลย
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะคุณผู้ชม